แต่ว่าที่วัดหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานี่คือ
บรรยากาศแห่งการจากลานะคะ ครอบครัวของพงศธรขุนศรี
หนึ่งในแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส
ประกอบพิธีชาปนกิจค่ะช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
ครอบครัวของคุณพงศธรก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนับว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจช่วงบ่ายสองโมงค่ะ คุณแม่สุรางคณาขุนศรีนะคะ
ท่านนี้นะคะ คุณแม่เดินถือรูปลูกชายนำหน้าขบวนรอบเมน
พร้อมกับลูกชายที่ยังเหลืออยู่อีกสองคนค่ะ โดยมีนายสยามสิริมงคล
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยพลตรีอัธชัยรักษาสิน
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด กองทัพภาคที่สอง และประชาชนกว่า ห้าร้อย คน
มาร่วมไว้อาลัยในงานนะคะ คุณแม่สุรางคณา พูดทั้งน้ำตาบอกว่า
โล่งใจนะ ที่ได้นำศพลูกชายมาบำเพ็ญกุศลพิธีการทางศาสนาได้
วันนี้คือวันสุดท้ายแล้วที่แม่จะมีโอกาสได้อยู่กับลูก
แม่ภูมิใจแม้ว่าลูกแม่จะไม่อยู่แล้ว
แต่กุศลผลบุญที่ลูกทำมาส่งผลทำให้ในวาระสุดท้าย
มีคนมากมายมาร่วมแสดงความอาลัย
โดยเฉพาะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่ทรงมีพระเมตตาพระราชทานพวงมาลามาให้
แม่อยากขอให้วิญญาณของลูกชายไปสู่พบภูมิที่ดี
เกิดมาชาติหน้าแม่ขออย่าให้เกิดมาพบกับความลำบากอีกเลย
และขออโหสิกรรมกับสิ่งต่างที่เกิดขึ้น

หลังจากนี้เงินเยียวยาที่ได้แม่ก็จะเอามาดูแลครอบครัวต่อไปค่ะ
ตรอเบอรี่ที่อิสราเอลได้หนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วนายจ้างก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะก็ถามลูกชายเหมือนกันนะว่าลูกอยากกลับไหม

ขอทำงานต่ออยากจะปลดภาระหนี้สินของพ่อและครอบครัวก่อน
ซึ่งตอนนี้รวมหนี้กันเนี่ยสามแสนกว่าบาทนะคะ
ถามว่าพ่อเป็นห่วงไหมพ่อเป็นห่วงมากค่ะ
นี่ถ้าสถานการณ์สงครามมันบานปลายไปกว่านี้อีก

ถ้าเป็นอย่างนั้นอยากให้กลับทันทีเลย
เรื่องหนี้สินเนี่ยพ่อบอกไม่ตายก็หาใหม่ได้ค่ะ